สวัสดีค่ะ ข่าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะค่ะ เยอะนะ เยอะมาก ที่สุด โอ้แต่ละ เยอะเกิน มันเยอะไปแองจี้ มันเยอะเกิน

เธอมาพร้อมกับวันหวยครูปรีชาเลยนะ
สรุปแล้วโดยเบื้องต้นวันนี้คนพูดถึงหวยกันเยอะมาก
คุณแม่ติดตามแต่เช้าชาวบงชาวบ้านแม่
เนี่ยเป็นของเขาต่างคนก็ต่างแสดงความบริสุทธิ์ใจ

สองเรื่องที่คนติดตามกันตลอดทั้งวัน

ลุงตู่ลงลงลงเป็นคาดิเดตนายก

ก็คือส่งคุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ

คาดิเดตนายกที่พรุ่งนี้คนจะจับตามอง
จะมีสองคนแล้วคือหนึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะ
แล้วก็อีกคนนึงคือคุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจเพราะฉะนั้นก็ต้องติดตาม
ไทยรัฐนิวโชว์ แล้วคุณแม่เชียร์ใครคะ นั่นน่ะสิกำลังอยากจะถามเลย
ก็มันไม่ต้องเชียร์ใครมั้งพรุ่งนี้เราไปลุ้นกัน
ไม่หนูอยากรู้ก้นบึ้งของหัวใจคุณแม่เชียร์ใครคะ

เขาก็ชัดเจน ปรบมือค่ะ คุณไม่ ถ้าคุณจะคุณจะถามจะต้องเชียร์
มาเชียร์ใครคะ อะใครก็ได้ธนาธรก็ได้เอาดิ
เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิ เอาดิเอาดินางบอกเอาดิเอาดิ นะฮะ
หมวดจรูนกับครูปรีชาเชียร์ใคร เอาดิ เอาดิ ใครอยากได้
เอาไปดิ เอาอย่างนี้คุณจำได้ไหมฮะว่าที่จริงแล้ว
เหตุการณ์หวยขอใช้คำว่าหวยนะหรือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเนี่ย
สามสิบล้านบาทเนี่ยมันตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบ
ยืดเยื้อมาเป็นเวลาสองปี
ปีเต็มฮะท่ามกลางความให้ความสนใจกับประชาชนว่า
รางวัลที่หนึ่งจำนวนสามสิบล้านบาทเนี่ยสารตัดสินออกมาแล้วว่า

วันนี้สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีครูปีชา
เมื่อวานนี้ครูปีชาก็เดินสายมูเตรูเต็มที่
ไหว้พระไหว้เจ้าบอกว่าพร้อมที่จะบริสุทธิ์พร้อมที่จะขึ้นศาลแล้ว
ครูปีชาพร้อมทนายเนี่ยก็มาถึงศาลจังหวัดกาญจนบุรี
ส่วนอีกด้านนะฮะร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลเนี่ย
พร้อมนางราวัลวิมูลภรรยา
แล้วก็นายสิทธานะฮะเบี้ยบังเกิด

ก็มาตอนประมาณเที่ยงยี่สิบนาที
จากนั้นศาลได้เริ่มอ่านคำพิพากษาก่อน
สรุปในตอนท้ายว่าให้พิพากษาให้ยกฟ้องแองจี้
ยกฟ้องเนื่องจากพยานหลักฐานรวมทั้งหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เนี่ย

ทั้งนี้หมวดจรูนก็เผยหลังว่ารู้สึกโล่งใจไปเลยล่ะ
จากที่คอยมาปีกว่าความจริงก็ปรากฏให้เห็น
หลังจากนี้จะทำยังไงต่อเดี๋ยวต้องขอปรึกษาครอบครัวกับทนายตั้มก่อน
พร้อมขอขอบคุณทุกคนที่ให้การช่วยเหลือทำความจริงให้มันปรากฏ
แล้วก็ขอขอบพระคุณทุกคนที่ให้กำลังใจ
หากอีกฝ่ายก็คืออย่างที่ครูปีชาเขาพูดออกมาแน่นอนแล้วว่า
เขาจะอุทธรณ์ถูกต้องไหมฮะถ้าอีกฝ่ายหนึ่งจะยื่นอุทธรณ
ก็จะดำเนินเรื่อยไปจนถึงที่สุด
จริงแล้วมันไม่ได้หนักใจอะไรเพราะไม่จำเป็นจะต้องปรุงแต่งหรือปั้นหน้า
ไม่จำเป็นจะต้องปรุงแต่งหรือปั้นหน้า
สำหรับคดีนี้ก็คงเป็นคดีตัวอย่างของประชาชน
เชื่อว่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีได้นะฮะ

เพราะต่อให้ไปบอกเขาก็หูซ้ายทะลุหูขวา
เพราะไม่ได้ไปตลาดเลสซิตี้ขอบคุณศาลจังหวัดกาญจนบุรี
พร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ช่วยนำหลักฐานนะฮะมาเอาผิดผู้ที่โกหก
หลังจากนี้เตรียมปรึกษากันในทีมทนายว่าจะเอายังไงกันต่อไป
ก็คงเป็นเรื่องของคดีแพ่งกันต่อไปแล้วล่ะ
ครูปีชาซึ่งวันนี้นักข่าวก็ให้ความสำคัญ
แล้วก็ไปสัมภาษณ์ครูปีชาประหนึ่งซุปเปอร์สตาร์เลย
เขาบอกว่าตนเองยอมรับว่าไม่สบายใจเรื่องจริงก็คือเรื่องจริง
เราต้องใช้สิทธิ์ตามกฎหมายต่อไป
ตอนนี้ยังไม่ขอพูดเรื่องนี้ให้ทางทีมทนายประชุมกันก่อน
เรื่องชั้นอุทธรณ์ก่อนนะฮะและขอขอบคุณประชาชนทั้งประเทศ
ขณะเดียวกันนะฮะคุณวรยุทธ์บุญวงศัยเนี่ย
ซึ่งเป็นทนายความส่วนตัวของครูปีชากล่าวว่า
ในส่วนของชั้นอุทธรณ์นั้นต้องมีการคัดคำพิพากษามาจาก
พิจารณาหาข้อโต้แย้งก่อนนะฮะ
แล้วก็ยังจะมีบางส่วนที่ไม่เห็นพ้องเช่น
ส่วนของนิติกรรมสัญญาการซื้อขายอันนี้แหละ
ซึ่งทางเราก็มีพยานในส่วนของแม่ค้ายืนยัน
ที่สำคัญคือสารยังไม่ได้วินิจฉัยว่าจำเลยเป็นเจ้าของลอตเตอรี่
ขอให้รอดูในชั้นอุทธรณ์ต่อไป
ส่วนเรื่องที่ทนายตั้มจะยื่นคำร้องที่มีการอายัดหวยสามสิบล้าน
ซึ่งก่อนหน้านี้เราเรารู้กันอยู่แล้วมีการเบิกใช้เงินไปบางบางส่วน
เพราะฉะนั้นก็ที่เหลือเงินที่เหลือรู้สึกจะเบิกไปห้าล้านถ้าจำไม่ผิด
ถูกต้องไหมครับมันยังเหลืออีกยี่สิบห้าล้านตอนนี้ยังถูกอายัดกันอยู่เนี่ย
ตนขอท้าว่าหากมั่นใจว่าใครเป็นเจ้าของตัวจริงก็ให้ไปยื่นคำร้องได้เลย
นี่มันก็ยังไม่จบนะฮะไม่ใช่ว่าจะจบ

ถูกเดี๋ยวจะต้องมีอุทธรณ์เดี๋ยวมีอะไรเยอะแยะ
อันนี้มันศักยภาพช่วงไหนของการดำเนินคดีนี้มันแบบว่าถดถอยมาก
ไม่ใช่หรอกมันอยู่ในความสนใจของประชาชน
แล้วก็มันเป็นการพิสูจน์อะไรที่ค่อนข้างจะยาก
คนก็ต่างบอกว่า ทุกอย่างมันอยู่ที่ สมมติฐานหมดเลย ตัวเองบริตัวเองตัวเองเป็นเจ้าของอย่างเงี้ย
คนเป็นเจ้าของหมดทางด้านหมวดจรูนก็บอกหมวดจรูนเนี่ยเป็นเจ้าของหวย
ครูปีชาบอกเขาไปซื้อจากเจ๊บ้าบิน
เมื่อวานครูปีชายังพูดอยู่เลยว่าเขาไปซื้อมาจากแม่บ้าน
ที่จะเป็นช่วงบ่ายที่จะตัดสินหนูก็ยังเห็นทางฝั่งของครูปีชาเนี่ย
ก็ยังเยี้ยวกันอยู่นะคะคุณแม่ยังแบบมั่นใจค่ะมาแน่นอนค่ะ

หนูก็เห็นเขาเอ้าแต่พอตัดสินออกมาว่าทางศาล
ต้นบอกว่ายกฟ้องที่บอกว่าทางคุณทนายสิทธา
เขาบอกว่าเราทำสำเร็จแล้ว

จบเพิ่งเริ่มถ้าสมมุติเอาจริงถ้ามุติภาษา

ฉันพอสารตัดสินปั๊บฉันก็จะไปขายของไปอะไรได้ละ

เพราะว่าเดี๋ยวรู้สึกครูปีชาเขาก็พูดเหมือนกันว่าเขาจะอุทธรณ์ต่อเหมือนกัน
ไม่แล้วมันจะสนุกตรงไหนอยากถามจังเลย

ไม่คนที่มีทั้งเป็นโจทย์ทั้งเป็นจำเลยหรืออะไรอย่างนี้

นั่งอ่านข่าวอยู่ตลอดเวลานี้ยังรำคาญ
มันจะต้องรู้ว่าใครคือเจ้าของตัวจริง

ก็คือหมวดจรูนก็คือทั้งหมด ก็นี่ไงมันก็คืออะไรล่ะ

สรุปแล้วทั้งคู่เขายืนยันว่าหวยเป็นของเขา
สรุปอียี่สิบอียี่สิบห้าล้านนี่อยากได้ใช่ไหม
อยากได้กันอยู่แล้วเขาต้องอยากได้กันอยู่แล้วเพราะว่าตอนแรกเรา วันนี้ใครมาสายแน่

พี่รถเมย์ยังมาไม่แทนยังมาไม่ทันค่ะน้องรถตู้นั่งก่อน
ข่าวต่อไปมีเรื่องราวอันนี้เนี่ยมันก็น่าเห็นใจเหมือนกันนะคะ
แต่เพราะเอิญสมัยนี้มันมีเรื่องของการแบบว่าใช้โทรศัพท์มือถือถ่าย
แล้วก็ลงกันแบบว่าเกลียวกาวได้อย่างรวดเร็วมาก
จนไม่ได้ดูเหตุดูผลอะไรใดทั้งสิ้น
มันมีภาพที่ปล่อยออกมาเป็นตำรวจเนี่ยนะคะ

ซึ่งเป็นตำรวจจราจรด้วย
ก็เลยเขียนมานะฮะในคลิปวิดีโอนี้เขาเขียนโพสต์มาบอกว่า

แสดงว่ามีคนเนี่ยตามถ่ายคุณลุงตำรวจคนนี้ว่า

ค่ะ ได้ทำการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว
ก็พบว่าเหตุการณ์ดังภาพที่เห็นเมื่อสักครู่นี้
เห็นภาพเคลื่อนไหวนะตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าบริเวณแยกไอทีเนี่ยเขตเทศบาลนครศรีธรรมราชเนี่ยซึ่งขณะนี้
ติดอยู่นะตรงไฟเขียวไฟแดงเนี่ยอีกสักครู่คุณจะ
เห็นว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ถอดหมวกกันน็อกออก
เพราะว่าร้อนเช็ดเหงื่อ

นี่ไงถอดร้อนเช็ดเหงื่อ

เนื่องจากมันแบบการสวมหมวกกันน็อตเนี่ยนะคะ
มันก็แบบว่ามันนานอะนะแล้วเวลามันนานเข้าแบบเขาก็

มันก็ไม่ได้จะเป็นการขับใช่ไหม
มันก็สามารถที่จะถอดแล้วก็เช็ดเหงื่อ

พอเขาเสร็จปั๊บ พอเขาเสร็จปั๊บเขาก็ใส่

ถ่ายแล้วก็มาโพสต์อย่างนี้เป็นการแบบว่าแอบถ่าย
แล้วก็เอามาโพสต์แล้วก็นำมาบอกว่า
แล้วจะจัดการยังไงดีใครเนี่ย

ก็เลยจัดการทำประวัติแล้วก็เพื่อเป็นการตรวจสอบข้อมูล

โดยที่มีตำรวจอีกนายหนึ่งซ้อนท้ายอยู่นะ
รถคันคันที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ยก็คือตำรวจนายนี้นะ
ขณะที่ตำรวจสายตรวจเนี่ยที่ถูกแอบถ่าย
ขี่รถจักรยานยนต์สายตรวจตามหลังมาเนี่ย

ตามหาผู้โพสต์อีกทีว่าเป็นการดำเนินการอย่างไร

ได้เลย เอาแล้วคุณแม่ถ้าเกิดเราสมมุตินะคะว่าวันหนึ่งเนี่ย
หนูตั้งใจไปเก็บภาพคุณแม่เนี่ยตอนคุณแม่อะ
เผลอด่าใครสักคนหนึ่งแล้วลงเลยทั้งที่คุณแม่อาจจะไม่ด่า
อาจจะมีคนทำคุณแม่ก่อน อย่างนี้

คุณม้าอีกแล้วด่าคนอีกแล้วอะไรอย่างนี้

เขาบอกเดี๋ยวดารานางเอกจะทำผมทรงนี้กันหมดแล้ว
นางเอกไง อะไรนะ นางเอก

เรื่องราวเนี่ยเขาชอบมากคือการทำ ยูทูบ เรื่องราวเกี่ยวกับคนยากจน
ไอ้ตีคนนี้แหละมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยนางไปสเปน
แล้วก็เอายาสีฟันใส่เข้าไปแล้วก็เอาไปให้กับขอทาน
คือคนยาจกเนี่ยที่นั่งอยู่ริมถนนในสเปนอย่างนี้
เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะแบบว่าแอบถ่ายดูพฤติกรรม
มีให้เงินก่อนด้วยนะมีให้เงินก่อนเนี่ยแล้วก็แอบถ่ายพฤติกรรมว่า
ผลปรากฏว่า อิตายาจกนี่ก็กินเข้าไป
พอกินเข้าไปก็อ้าวตายอันนี้มันเป็นยาสีฟันนี่ว่ะ
เขาก็ไม่เขาก็คลายทิ้งผลปรากฏว่า อิตายาจกไปฟ้องตำรวจจ้า
ว่า อ้าวก็บอกบอกว่า เอ้ยยูทำอย่างนี้ไม่ได้
ไม่ ขอทานเนี่ยเป็นคนสเปนนะ อ๋อสเปน
แล้วมันไปทำยูทูบเวอร์ที่สเปนไอ้เหวินเนี่ยนะไอ้เหลินไอ้เหลินเนี่ย
และเสร็จแล้วเนี่ยไอ้ตาขอทานเขาก็ไปแจ้งตำรวจนะ
บอกว่ายูทำอย่างนี้ได้ยังไงใช่เปล่า
ตอนนี้เนี่ยเป็นเป็นยูทูบเบอร์ของเลยคนก็เข้ามาประนามวินาศสันตโล
ตอนนี้เนี่ย อิตาเหลินเนี่ยนะเขาก็บอกผมอาจจะทำเกินไปหน่อย
แต่ขอให้ดูผลในทางบวกสิว่ามันจะช่วยให้เขาเนี่ย
ก็คือขอทานคนนั้นเนี่ยแปลงฟันขำไหมวะ
เพื่อจะให้ขอทานแปลงฟัน เออผมไม่คิดว่าเขาจะแปรงฟันบ่อยนักอะ
ตั้งแต่กลายเป็นคนยาจก แล้วไปยุ่งอะไรกับเขาล่ะ
สาระไงเหมือนแกเอ้ยไม่ใช่ก็อย่างนี้มักจะเป็นอย่างนี้นะ
ในในในการโจมตีเนี่ยก็โดนอย่างหนักมากเลย
ก็เลยมีการโพสต์วีดีโอลงยูทูปอีกตอนหนึ่ง
ขณะที่เขากลับไปหาขอทานอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็นำเงินอีกยี่สิบยูโรเอาไปให้
ถ้าผมทำเช่นนี้กับคนปกติคงไม่มีใครว่าอะไร
แต่เมื่อเขาเป็นขอทานคนเลยร้องเรียน
เหลินก็ยังพยายามทำให้ขอทานถอนแจ้งความ
ด้วยการเสนอเงินให้สามร้อยยูโรก็คือประมาณหมื่นกว่าบาทนะ
กับหกร้อยยี่สิบบาทเนี่ยทั้งยังเสนอเนี่ยนะ
ว่าจะไปนอนค้างกับตาขอทานคนนี้ด้วยหนึ่งคืน
ใช่เพื่อที่จะนำเรื่องราวเนี่ยลงในยูทูปนะ
ก็เป็นเหตุการณ์เนี่ยก็เรียกได้ว่าก็เป็นการแบบว่า
เจอคดีในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะคะ ซึ่งก็คงจะต้องมีการเอ่อ
เขาเรียกว่าไงจำคุกเนี่ยไม่เกินสองปี
แต่ว่าก็ต้องให้ลงรออาญากันไปก่อนแค่นั้นเองก็สนุกไหม
มันคงสนุกนะแต่เขาอายุสิบเก้าเองนะไอ้เหลินเนี่ย
เขาคงยูทูบเบอร์ทุกวันนี้มันจะต้องทำอะไรแปลก
ใช่ไหมลงรถเมย์ ประมาณเอามาแล้วเหรอตกใจมาก
คุณผู้ชม ขนาดคุณแม่ม้ายังจับไม่ได้เลยแสดงว่าหนูกับพี่เมย์เหมือนกันมาก
เหมือนกันมากเลยเขาเปลี่ยนคนปั๊บเลยคุณแม่
รถติดขนาดไหนกี่ชั่วโมงสงสาร วันนี้รถ หนักมากเลยอะวันนี้ วิภาวดีติดหนักมากค่ะ เหมือนนะหน้าหนูเหมือนพี่เมย์
ได้อยู่นะ หนูทำไมหนูคิดเองเออเอง เมื่อกี้พอหนูสวดแบบเปลี่ยนกับพี่เมย์ปั๊บคุณผู้ชมยังจับไม่ได้เลยคุณแม่
มีความสุขพี่ก็ดีใจ เราพักข่าวสารกันไว้สักครู่ก่อนตอนนี้จะพาท่านผู้ชมนะฮะ
สองพันสิบเก้า ฮะ

ก็งานนี้นะคะจัดขึ้นเพื่อที่จะเป็นการเชื่อมโยงตลาด
ระหว่างเกษตรกรผู้ผลิตผู้รวบรวมผู้จำหน่ายสินค้า
เกษตรอุตสาหกรรมเกษตรแปรรูป
แล้วก็ผลิตภัณฑ์ชุมชนของจังหวัดภาคใต้
ฝั่งอ่าวไทยแล้วก็อันดามัน
ก็ไปยังผู้บริโภคในภูมิภาคอื่นค่ะ
ยังเป็นการส่งเสริมแล้วก็แนะนำประชาสัมพันธ์
สินค้าเด่นอาหารดีมีคุณภาพ

ให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายมากยิ่งขึ้น
รวมไปจนถึงเป็นการสร้างโอกาส
ในการพัฒนาธุรกิจสินค้าให้สามารถแข่งขันได้
ซึ่งภายในงานนะคะคุณก็จะได้พบกับสุดยอดผลิตภัณฑ
จากภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยและอันดามัน สิบเอ็ด จังหวัดด้วยกัน
ก็คือจังหวัดนครศรีธรรมราชชุมพรสุราธานีพัทธลุง
สงขลา ระนอง ภูเก็ต พังงา กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ
ซึ่งคุณก็สามารถช็อปสินค้าเด่นของใช้ที่ระลึกกันได้เลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนอย่างเช่นผ้าปาเต๊
โอ้โหนี่แหละต้องไปซื้อ คุณแม่ต้องชอบอันนี้ต่อไปไข่มุกแท้อย่างเงี้ย
ได้ชิมอาหารที่แบบว่ารสชาติดีที่คัดสรรคุณภาพมา แล้ว น้ำพริก กุ้งเสียบ
ก็คืออย่างส้มโอทัพทิมสยามปากพนังอันนี้เฉพาะท้องถิ่นเลยนะ
ไข่เค็มชายา ส้มโอทับทิมนี่อร่อยมาก
ถูกต้องกล้วยเล็บมือนางคุณผู้ชม
มันจะต้องไปซื้อที่ภาคใต้จริง ใช่ตอนนั้นก็
เคยมาออกที่ไอคอนซื้อเป็นกุลุตเลยฉัน

หรือแม้กระทั่งเขาบอกว่าทุกวันนี้ผ้าปาเต๊ะ
ผ้าปาเต๊ะที่แบบว่าคนภาคใต้ทำอะ

มีหลายผืนเลยเนี่ยนุ่งตลอดเลย

อันนี้แหละเราเห็นทับหลีอยู่กรุงเทพเต็มไปหมด
แต่ถ้าสมมุติคุณไปกินของภาคใต้จริง

อันนี้ไปถ่ายท้องที่เขาที่ทางใต้เลยนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญนะคะคุณผู้ชม ใช่ไหม จังหวัดตรังก็อร่อยมาก

ที่คัดสรรมาอยู่ในงานนี้คุณผู้ชมไป

ที่เป็นเอกลักษณ์ของทางภาคใต้ด้วยนะคะ

ที่มาร่วมกิจกรรมในงานมากมายทีเดียว

ใครที่อยากไปสัมผัสสินค้าเด่นนะฮะ
อาหารดีที่มีคุณภาพ

เวลาตั้งแต่สิบโมงครึ่งจนถึงสามทุ่มหรือยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเนี่ย
ที่ลานกิจกรรมชั้นหนึ่งลานนาขาหนึ่งถึง
ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าอุดรธานี
เพราะฉะนั้นชาวอุดรนะฮะ

ของภาคใต้ชาชักจริงเป็นยังไง

ไอ้น้ำพริกกุ้งเสียบที่มันแบบว่า original จริงเป็นยังไง

อบงานแบบนี้เลยเหมือนมีความเย่าเยือนนิดนึง

มันเหมือนว่าได้เราเหมือนได้เราไปซื้อจากที่นู่นแล้วมากินเลยคุณแม่ ใช่

ทุกวันนี้เขาบอกว่าอีกสิ่งหนึ่งที่แบบว่ามันเริ่มแปลกขึ้นแปลกขึ้น

ทุกวันนี้ถึงขนาดเจาะกระโหลกศพเด็กเอาไปทำศัยศาสตร์
บ้าเดี๋ยวเรากลับมาเล่าให้ฟังในรายการ

ก็พบแล้วแหละศพร่างทรงหนุ่มหายตัวไปสิบห้าวันนะคะ
เชื่อว่าถูกสิ่งลี้ลับบังตา
คือหายเข้าไปในป่าสิบห้าวันเลยทีเดียว
จากกรณีที่ญาตินายชายศอายุยี่สิบสี่ปีนะคะ
ซึ่งได้เข้าไปในป่าเขตแนวชายแดนไทยกัมพูชา

อยู่ที่บ้านโอทะลันนะคะจังหวัดสุรินทร์

บอกเอาไว้เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา

โดยทางญาติเองก็ได้ร้องไปที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสุรินทร์
เพื่อขอความช่วยเหลือในการที่ไปค้นหานะคะ

ผู้ใหญ่บ้านโอทะลันจังหวัดสุรินทร์ก็ได้รับแจ้ง
จากนายจำรัฐอายุหกสิบปีเป็นชาวบ้าน

ขนาดปล่อยวัวเลี้ยงให้ให้กินย่าในป่าตัวเอง

ใกล้กับบริเวณถ้ำผาสาวโศก
แล้วก็ได้กลิ่นเหม็นอย่างรุนแรงโชยเข้ามา
จากซอกโขดหินทางลงถ้ำผาสาวโศก
ก็เลยเดินตามกลิ่นนั้นไปดูบริเวณที่มีกลิ่นเน่าโชยออกมา
เมื่อเข้าไปใกล้พบว่าเป็นศพคนนอนเสียชีวิตในซอกหิน

บริเวณทางลงถ้ำผาสาวศกสภาพศพขึ้นอืดแล้ว

แมลงวันบินตอมเกาะอยู่ตามร่างศพอยู่เป็นจำนวนมาก
จากนั้นก็เลยรีบเดินทางมาแจ้งผู้ใหญ่บ้านโอทะลันได้รับทราบนะคะ
หลังจากนั้นก็มีการประสานเจ้าหน้าที่ป่าไม้

ห้วยทัพทันห้วยสำรานเจ้าหน้าที่ทหารชุดเฉพาะกิจ
ที่ สอง เจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบเอ็ด
กองกำลังสุรนารีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอ บัวเฉด
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เรียกว่าพร้อมด้วยญาติของผู้สูญหาย
ซึ่งญาติต่างก็พากันยืนยันว่าเป็นศพของนายชายศ
ซึ่งอายุ ยี่สิบสี่ ปีที่หายตัวไปจริงๆ
จากการสอบถามญาติผู้เสียชีวิตเขาเชื่อว่า
สิ่งลี้ลับในป่า เขตแนวชายแดนบริเวณถ้ำผาสาวโศกมีอยู่จริง อืม อื
แล้วก็ปิดบังซ่อนเร้นไม่เปิดทางให้เห็นผู้เสียชีวิต

แม้ว่าจะติดตามค้นหาแล้วเชื่อว่าผู้สูญหายอยู่ในบริเวณนี้อย่างแน่นอน
ตามคำบอกเล่าของร่างทรง
แล้วก็มีการระดมกำลังไปค้นหาเป็นจำนวนมาก
ใช้เวลาค้นหาถึงสิบห้าวันก็ไม่พบ
จนกระทั่งชาวบ้านซึ่งเป็นคนหาของป่ามาพบศพเข้า
ก็เชื่อว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่น้อยกว่าสามวัน
คือมันอาจจะนานเกินนะสิบห้าวันอะ

เพราะเขาแบบมีเจ้าหน้าที่เข้าไปพลิกแผ่นดินหา

ที่วัดหาตอนนั้นรู้สึกว่าประมาณสักสิบวันที่แล้วเราเล่าข่าวนี้กันอยู่

ตัวแบบทั้งคนที่อยู่ในท้องที่รวมถึงญาติเขาก็เชื่อว่า
เจ้าป่าเจ้าเขาและสิ่งลี้ลับเวทมนต์ดำปิดบัง
แล้วก็เอาชีวิตคุณชัยยศไปอย่างแน่นอน

ทุกวันนี้ตำรวจเขาบอกว่า

คือมันเริ่มแปลกขึ้นแปลกขึ้นแปลกขึ้น

ซึ่งเกิดขึ้นที่ชาวจังหวัดอุดรธานีเนี่ย

ศพของเด็กชายสุกลวัฒน์นะฮะอยู่ศรีเจริญหรือน้องก้าว

อายุเพิ่งหกขวบกับเก้าเดือน

เมื่อประมาณเดือนมกราคมในปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองเนี่ย
เขาก็เอาร่างของน้อง
ก็คือเอาศพของน้องเนี่ยไปบรรจุไว้ในเบ้าปูนข้างเมนวัดส่งเสริมธรรม
ตำบลนิคมสงเคราะห์อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีเนี่ย

ทำไมเขาถึงจะร้อยครบหนึ่งปีเพราะอะไรรู้ไหม

เขาก็อยากจะรอว่าโอเคล่ะเดี๋ยวสิงหาคมนี้แม่ก็จะออกจากเรือนจำ
แม่จะได้มาเผาศพลูกตัวเองแค่นั้นเอง
สิ่งที่เขาต้องการคือโอเคล่ะก็เก็บศพให้ครบหนึ่งปี
แล้วก็รอแม่เนี่ยแม่ของน้องเนี่ยออกมาเผาศพลูก
แต่ในที่สุดมาถูกคนร้ายเนี่ยทุบเป้าเจาะหัวกระโหลก
แล้วก็ถามว่าเฮ้ยทำไปเพื่ออะไรก่อนอืม
คือศพเก็บไว้เพื่อรอแม่เขา

ครบหมดเลย ปรากฏศพเนี่ยถูกทุบเบ้าเจาะหัวกระโหลก หมดเลย
เชื่อว่าเป็นแก๊งคุณสัยเอาศพไปทำอะไรคุณรู้ไหม

เป็นเข็มขัดหัวเข็มขัดเหรอ

จะต้องเอาศพเด็กตอนหกขวบเก้าเดือนซึ่งเป็นเลขหกกับเก้า

ไปเอาปั้นเน่งก็คือตรงกระโหลกศีรษะ

ปั้นเน่งเนี่ยคือหัวเข็มขัด

ซึ่งนะฮะในที่สุดตำรวจเขาก็ไปดู
มีพยานบุคคลพยานแวดล้อมพยานวัตถุเนี่ย
พร้อมกับนำพระสารวุฒินะฮะอัคคธรรโม
อายุสี่สิบห้าปีพระลูกวัดส่งเสริมธรรมเนี่ย
ซึ่งมีกุฏิห่างจากเมนประมาณสองร้อยเมตร
พระสารวุฒิกล่าวให้การกับตำรวจว่า
ก่อนบวชได้มาอาศัยอยู่วัดนี้แล้วก็บวชมาสามพรรษา
และอยู่ที่กุฏิปูนชั้นเดียวแต่ต่อมาเนี่ย
ได้ชวนชาวบ้านที่มีฝีมือช่าง
มาปรับปรุงกุฏิยกพื้นสูงให้อยู่ใกล้กัน

แล้วเมื่อประมาณหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาช่วงกลางคืนเนี่ย

สวดบทพุทธาพิเศษเสียงดังมากมาจากทางหมู่บ้าน
มีเสียงผู้หญิงเนี่ยสวดเสียงดังมาจากหมู่บ้าน
แต่ก็คิดว่าเออชาวบ้านเขาคงมีงานบุญกันอะ
เขาคงจะแบบมีการสวดมนต์เพราะช่วงนี้ก็วันพระเยอะเนาะ
คิดว่าชาวบ้านเขามีงานบุญกันพระเองก็ไม่ได้สนใจอะไร
แต่เนื่องจากพระสารวุฒิเนี่ยอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุ
ตำรวจจึงไปตรวจค้นกุฏิที่ยกพื้นสูง
ที่ยังสร้างไม่เสร็จปรากฏว่าอะไรรู้ไหมฮะ
พบค้อนเลื่อยแรงสว่านไฟฟ้าค้อนตอกตะปู
ซึ่งทั้งหมดเป็นอุปกรณ์ก่อสร้าง
นอกจากนั้นยังเข้าตรวจค้นกุฏิปูนชั้นเดียวนะครับ
พบพระเครื่องจำนวนมากแล้วก็รูปประคำ
กระปุกพลาสติกบรรจุของเหลวคล้ายกับไขมันสีขุ่น

ซึ่งพระสารวุฒิก็อ้างว่าเป็นยานวดคลายกล้ามเนื้อ
นวดคลายกล้ามเนื้อแก้ปวดซึ่งมีเพื่อนให้มานานแล้วนะ
แต่ไม่พบกระโหลกน้องก้าวแต่อย่างใด
ตำรวจเปิดเผยนะฮะจากการค้นกุฏิพระลูกวัดในวัดป่าส่งเสริมธรรม

ซึ่งบางอย่างที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเก็บไปจากจุดเกิดเหตุเนี่ย
เช่นกระเป๋าที่ทางญาติของศพบอกว่าใส่ไปในเบ้าเก็บศพด้วย
คือกระเป๋าจะมีกระเป๋าเวลาที่แบบว่าก่อนที่จะงานศพเขาก็จะเก็บไปอย่างนี้
แต่ว่าหลังจากเกิดเหตุกระเป๋าออกมาอยู่นอกเบ้าเก็บศพว่ะ
คุณคิดถึงเบ้าเก็บศพที่แบบเป็นปูนแบบเหมือน

ส่วนการเปิดเบ้าเก็บศพเพื่อตรวจสอบอีกครั้ง
ถ้ามีวัตถุพยานที่สามารถยืนยันว่าคนร้ายก็คงได้
ก็จะทำให้ญาติเนี่ยตอนนี้คือญาติสะเทือนจิตใจมาก
เพราะที่เขาเก็บศพน้องไว้คือเขาอยากให้แม่
ตอนนี้แม่ก็อยู่ในเรือนจำอยากจะให้แม่เขาเนี่ยออกมามีโอกาสเผาศพลูกเขา
ถ้าสมมุติไปเปิดเบ้าฝังศพอีกสภาพจิตใจของญาติญาติจะเป็นยังไง
แล้วแม่ที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยสภาพจิตใจจะเป็นยังไง
แต่ว่าหากจำเป็นก็คงต้องเปิดนั่นแหละก็ต้องขอกับทางญาติของศพก่อน
ว่าในการทำเปิดอีกครั้งโดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้
กำชับให้ทุกสถานีในพื้นที่ตรวจสอบวัดสุสานป่าช้าทุกแห่งว่า
ทุกวันนี้มันมีกลุ่มคนร้ายฮะซึ่งอุดรเนี่ยกลายเป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะฮะ

มีการขโมยศพอย่างเงี้ยเกิดขึ้นเยอะแยะเลย อันนี้คือเขาเอาไปทั้งไปเอาศพไปหมดเลยหรือว่าเขาเอา เฉพาะ เอาเฉพาะ เฉพาะตรงหน้าตรงด้านหน้ากระโหลกด้านหน้า ต้องเลือก

มีออเดอร์คุณแม่จากต่างประเทศ ต่างประเทศ อะไรอย่างเงี้ยหรือ เป็นต่างประเทศ

กุมารทอง แล้วเดี๋ยวนี้นะคุณแม่คนมาเลเซียมูมาก ถูกกุมารทอง

ศพเด็กถ้าสมมุติสมมุติศพเด็กทั้งหลายศพเด็กทั้งหลาย
อย่างเงี้ยคือแบบว่ายิ่งศพเด็กจมน้ำตาย เด็กตาย ชอบเลย เพราะเขาหนึ่งคือเขาบอก
ว่าต้องเอาศพที่ตายตายผิดปกติอะไม่ใช่ตายปกติเนี่ย
คือจะแรงเราต้องทำวันเสาร์ ซึ่งเขาก็แปลกว่าทำไมช่วง
เนี่ยปั้นเน่งเด็กโดยเฉพาะเด็กด้วยนะ ศพเด็กหายเยอะ มัน หายไป
ก็เป็นเรื่องแปลกเหมือนกันเนาะ เออ อะมาเรื่องของแบบว่าสาวๆที่
คิดว่าตัวเองสวยรูปร่างดีเอามาฟังทางนี้เลยนะคะเรามาพูด
กันถึงเรื่องของความสวยความงามกันบ้างค่ะงานนี้สาวสาวนะ
นะคะทั้งประเทศไม่ควรพลาดกันเลยทีเดียวเวทีประกวดนางสาว
ไทยค่ะกลับมาแล้วจ้าแล้วก็เป็นครั้งนี้เนี่ยกลับมาแบบไม่
ธรรมดาด้วยนะคะเขาบอกว่าเป็นการพลิกประวัติศาสตร์กันใหม่
เลยทีเดียว เปิดประตูสู่เวทีความงามระดับสากลจะพลิก
กันขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ กลับมาอีกครั้งกับเวทีประชัน
ความงามอันทรงเกียรติอย่างเวทีการประกวดนางสาวไทยครั้ง
นี้ถือเป็นการพลิกประวัติศาสตร์รูปแบบการประกวด เปิดประตู
ครั้งนี้จะเป็นการเฟ้นหาสาวงามจากทั่วภูมิภาคในประเทศ
ไทย ภายใต้นิยาม Iconic Beauty นางสาวไทยงามสง่าสู่สากล
ซึ่งปีนี้การประกวดจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบ โดยแบ่งออก
เป็นสามช่วงใหญ่ๆคือระดับจังหวัดระดับภูมิภาคและระดับ
ประเทศ และการคัดเลือกสาวงามเพียงหนึ่งเดียวเพื่อรับตำแหน่ง
นางสาวไทย สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อไปเข้าร่วมในเวทีความงามระดับสากล
นี้ และอีกหนึ่งความพิเศษคือ ปีนี้กองประกวดได้รับ
เกียรติจากนางงามรุ่นพี่ มาทำหน้าที่ Timeless Beauty Coach ใน
การคัดสรรสาวงามในแต่ละภูมิภาคเข้าสู่รอบระดับประเทศ
โดยมีคุณชลิดาเถาชาลีตันติพิภพโค้ชภาคอีสานคุณ
ปริศนากัมพูสิริโค้ชภาคเหนือ คุณนนทวันทองเหลงโค้ช
ภาคใต้ และคุณปนัดดาวงผู้ดีโค้ชภาคกลาง ในส่วนของ
เกียรติประวัติของการประกวดเนี่ยคงไม่มีเวทีไหนที่เทียบกับอ่า
ของการประกวดนะคงไม่มีเวทีไหนที่เทียบกับอ่า
เกียรติประวัติของนางสาวไทยได้นะครับแล้วก็จริงปีนี้
ก็เป็นปีมหามงคลด้วยนะครับก็ถือว่านะที่เป็นคน
ไทยคนหนึ่งนะครับก็อยากจะเห็นภาพของการประกวดที่สง่า
งามสมกับปีมหามงคลของบ้านเราครับ โดยกิจกรรม
ต่างๆในรอบคัดเลือกระดับภูมิภาคและระดับประเทศจะมี
ติดตามอย่างใกล้ชิดทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง และการ
ประกวดนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รอบตัด
ศิลป์กำหนดให้มีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ แปด กันยายน โดย
ติดตามชมการถ่ายทอดสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง

ไข่ตอนนี้แรงเงาเขาบอกจบแล้วเหรอ สองตอนวันนี้วันจบแล้วสิ
สุดท้ายวันนี้วันสุดท้ายทำไมมันจบเร็วอย่างนั้นอะ
จบเร็วสิ อ้าวคุณแม่ถามหนูหนูไปถามใครให้หนูถาม เขาบอกว่าเหลือ

คงจบสรุปถ้าเกิดระดับแรงเงาต้องเกินสิบสี่ตอน

แต่แน่นอนว่าเป็นละครที่
คนอาจจะไปตั้งความหวังไว้สูงอะไรอย่างนี้

เรียกว่าเป็นละครที่ไม่ถูกใจแฟนตั้งแต่
ต้นจนจบเรื่องถึงขนาดถูกช่องสามเนี่ย
หั่นจบให้เหลือแค่สิบตอน
ซึ่งอีกหนึ่งคนที่เขาแบบว่า

เมื่อก่อนปีเตอร์ไม่ค่อยตื่นไปกองถ่ายอะไรอย่างนี้

แบบนางตั้งใจไปทำงานออกกำลังกายเอาตัวเองให้หล่อ

มีโฮปว่าโอเคละเรื่องนี้จะต้องเปรี้ยง

แต่หมายถึงว่าคิดว่าตัวเองเล่นเรื่องนี้คงจะแบบว่า
เหมือนเหมือนเหมือนจะจะกลับมาดังอีกครั้งหนึ่งอะไรก็ตั้งความหวังไว้สูง
จริงแล้วตอนที่ถ่ายมันก็ดีมากมันครบรสชาติจริงนะฮะ
ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นผมว่ามันอาจจะเป็นการเล่าเรื่อง
เขาบอกเป็นการเล่าเรื่องที่มันจะเฉลยตอนท้ายไง
คนไทยไม่ชอบอะไรที่แบบว่ารอนาน
คือชอบแบบว่าตรงไปตรงมาโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะ
แบบว่าอุ้ยดูไปก่อนอีกสี่ห้าตอนแล้วไปเฉลยตอนจบว่าเป็นละครซ้อนละคร
ว่าหลอกคนนี้หลอกคนนั้นมันไม่ใช่เหมือนหนังฝรั่งใช่ไหม
หนังฝรั่งกว่าเราจะไปเฉลยเนี่ยต้องตอนจบ
มันทำได้แต่มันทำผิดที่

ถ้าเป็นหนังทำได้ถูกเพราะมันจบภายในหนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้าหรือสองชั่วโมง
แต่นี่มันละครอาทิตย์หนึ่งมาสองวัน
แล้วพออีกอาทิตย์หนึ่งมาสองวันมันจะตามยังไง
แล้วคนสมัยนี้เนี่ยนะมันมีอินนี่มันมีไม่ใช่มันมีอินนี่
มันไม่ดูหรอกที่จะตามอย่างนี้ได้เดี๋ยว
เดี๋ยวนางอยากดูนางก็มาเปิดดูทีหลังก็ได้

เหมือนเหมือนแบบว่านิยายของอาคาท่าคริสตี้เนี่ย

แล้วพออ่านไปเนี่ยแล้วมันรู้ไงว่ามันจบแล้วโคตรสนุก

ทำเป็นแบบซีรีส์ไม่ได้

แปลกว่าปีเตอร์บอกวิธีการเล่าเรื่องเขาเนี่ย

อาจจะทำให้คนดูเนี่ยงงนะฮะ
แต่เชื่อว่ามันเฉลยตอนท้ายแล้วผมว่า

แต่ผมว่ามันได้ความกว่าเดิม

ถ้าถามว่าโดนตัดจบละครเพราะเรตติ้ง
มันก็จับจุดร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้หรอกครับ
ว่าจริงแล้วมันเกิดขึ้นเพราะมันคืออะไร

เป็นเวอร์ชั่นเต็มที่ออกมาเนี่ย
มันน่าจะมีการเล่าเรื่องให้เข้าใจได้ลึกซึ้งกว่านี้
แต่ว่าอันที่ออนแอร์ไปเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นอันที่ตอบสนองความต้องการของคนดูหรือเปล่า
คนดูอาจจะไม่ได้ชอบแบบนี้หรือเปล่า
ซึ่งอาจจะมีข้อมูลอะไรที่หายไปบ้างหรือเปล่า
ผมตีความไปแบบนั้นนะอันนี้คือความคิดของปีเตอร์

เพราะว่ามันถ่ายทำค่อนข้างละครเรื่องแรงเงานี่ถ่ายสองปี

มีช่วงหนึ่งที่พี่เตอร์ผู้กำกับเขาไม่สบาย
แล้วก็มีการแบบว่าพักกองไปอะไรอย่างนี้

ซึ่งทางนักแสดงเขาก็ยืนยันที่จะอยากรอพี่เติม
เพราะว่าพี่เตอเขาทำไว้ตั้งแต่ภาคหนึ่งอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วจะออนแอร์สิบตอนหรือสิบสองตอนหรือสิบสี่ตอน

ยังไงก็แล้วแต่ถ่ายปีครึ่งสองปี
มันก็น่าจะออนแอร์ประมาณซึ่งก็โอเคอยู่แล้ว

เพราะมันมีเรื่องราวอีกเยอะแยะที่แมงไม่ได้เล่าเลย

พวกเราคนทำทีวีเราก็อยากจะทำออกมาให้มันแบบว่า

แต๋วอีแตกอะไรอะ ไม่คือต้องมีแฝดคนที่สามเข้ามา
เพิ่มความแบบแย่งผู้ชายกันอย่างนี้

เขามีมุสามุนีนะมุสา จริงมุสาเลิศจนจบเลยเนี่ย

ก็มันเขียนอยู่ไงทุกวันนี้ ทุกวันนี้มันก็น่าจะดีนะจริง

ก็จะมีแบบแม่เลี้ยงใจร้าย

ทำไมคะมีใครมาคะคุณแม่ ทำไม

เคนธีรเดชเหรอ เคนภูมิ เคน กำลังจะพูดเลยว่า
ชอบเขาอีกแล้ว ไม่ใช่ ไม่ได้มีเรื่องแบบนั้น แต่วิธีการมาครั้งนี้ของเขาที่มีการสัมภาษณ์ ต้องติดตามว่าโคตรสนุก แสดงว่าเขาต้องตอบอะไรสักอย่างที่ พูดอะไร
ไม่ได้จะมาพูดหรืออะไรมากมายแต่สนุกมากเคนสามารถมีอาชีพใหม่ได้
อ้าวแต่ที่แน่แล้วเนี่ยแหวนเนี่ย
เดี๋ยวหลังไมค์ แหวนแหวน เปลี่ยนเปลี่ยนแล้วค่ะเปลี่ยนเรื่องแล้วค่ะ เปลี่ยนเรื่องแล้วค่ะ
ฟนแล้ว เป็นฝรั่งรอด้วย มีแล้วนางไป

นางอยู่ดูไบไม่ใช่เหรอเธอ?

ต้องบอกอย่างนี้ว่าเป็นการโพสต์ภาพที่เป็นแบบภาพคู่หนุ่มฝรั่งข้างกาย
ที่เรียกได้ว่าหวานหยดย้อยกันเลยทีเดียวแล้วนางก็เขียนมาบอกว่า
คุณเพื่อนร่วมทางร่วมชีวิต
ทั้งจัดงานวันเกิดให้ข้างริมสระน้ำ
เป็นการส่วนตัวในวิลล่าที่ถือว่าเป็นหนึ่งใน ยี่สิบห้า ของโรงแรมที่ดีที่สุดในโลก
ทั้งพาไปขี่อูดและก็ขี่ ขี่อูดตอนพระอาทิตย์ตกดิน
อย่าโพสต์อะไรแบบนี้สิอยู่ดีก็โพสต์อะ

ขี่อูดเพื่อเพื่อไปทานดีเนอร์กันกลางทะเลทราย
เติมเต็มนะฮะไฟในฝันอารับของฉันได้อย่างมาก
แอบสปอยฉันใหญ่เลยโอ๊ยฉันไม่ไหวแล้ว
แถมยังตั้งมาตรฐานไว้สูงสำหรับปีต่อไปอีกด้วยโอ้คุณพระคุณเจ้า
นางถึงจัดงานวันเกิดทีมแขก
แขกแขกว่ามี ฉันยังไม่เคยรู้ว่านางมีแฟนแขกเลย
เมื่อกี้มีภาพ ฮัชชาฮัชชาต้องบอกอย่างนี้ว่า
เชิญคุณแม่ไปคุณแม่ก็ไม่เคยไปงานเขาสักปี

มึงจะพูดทำไมมันยิ่งแต่ด่ากูอยู่อีบ้า
บอกทุกคนเลยบอกว่าไม่ต้องเชิญมดดำ
เพราะมดดำเขาไม่ไปงานใครทั้งสิ้น

อย่างเช่นมีงานจัดงานนู่นนี่อะไรอย่างนี้ฉันก็ไม่เชิญมด
อย่าไม่ต้องเปลี่ยนเรื่องสิ

เข้าใจไหมก็ทำงานบุญสิคุณแม่

แต่งานแบบ มีความ สุขใครจะได้กับใครอะไรอย่างเงี้ยฉลอง เดี๋ยวจะไม่มีเพื่อนอยู่แล้ว

แต่ฉันว่าไปขี่อูดขนาดนี้นี่คงเรียบร้อย

แล้ว เรียบร้อย อันนี้ก็ ของ ลูกคุณเจนี่ด้วย ได้ผู้หญิงผู้ชาย

แต่เขาบอกว่ากลุ่มนางฟ้าไม่ใช่มีเฉพาะเจนนี่ที่ท้องอีกนะ
คือเขาน่าจะรู้เพศในท้องของคุณเจนี่
ล่ะ รอก่อนคุณแม่
เอาล่ะ เอาสิเรื่องเพศอะไรว่ามาสิคะ
ไปแคปอะไรผิดถูกมาด่าฉันอีกหรอ ก็คุณแม่อย่าไปพูดอย่างนี้สิ
นี่ไงเห็นไหมถ้าน้องเมย์จะพูดบอกว่ารู้เพศก็แล้วกันคุณผู้ชมไปรอเรือมาหมด
เขารู้เพศลูกในท้องของคุณเจนนี่เรียกว่าคนใกล้ชิด
หรือว่าเพื่อนสนิทของแก๊งนางฟ้าในส่วนใหญ่ก็ จะรู้กันหมดแล้วแหละว่า
ของลูกในท้องคุณเจนี่เนี่ยเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชาย
คุณแอนบอกว่าแฟนที่อยากจะทราบรอเจ้าตัวเขาออกมาบอกเองจะดีกว่า
ซึ่งคุณแอนเขาก็บอกว่าดีใจแทนเพื่อน ลูกมาในเวลาที่เหมาะสม
ยินดีต้อนรับเพื่อนซีเข้าสู่แก๊งคุณแม่อย่างเป็นทางการเต็มตัวแล้วนะคะ
แถมช่วงนี้ก็มีการนัดเจอกันทานข้าวด้วยกันทุกวันอาทิตย์ทุกอาทิตย์เลย
ก็มีการพูดคุยให้คำแนะนำเรื่องการเป็นคุณแม่
มีแพลนจะพาไปเดินเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ข้าวของเครื่องใช้สำหรับเด็ก
ส่วนตัวป้าแอนก็ได้ให้ชุดรับขวัญหลานเอาไว้แล้วนะคะให้ก่อนเลย
ถือว่าเป็นของขวัญล่วงหน้าชิ้นแรก
ซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่านอกจากคุณเจนี่จะท้องแล้วเนี่ยนะคะ
สมาชิกของแก๊งนางฟ้าอีกคนอย่างคุณเจนสุดาก็กำลังท้องลูกคนที่สองแล้ว
พี่แอนก็ตั้งท้องอยู่ เหมือนกัน

แล้วเขาบอกว่าเขาดีใจมากเพราะว่าท้องพร้อมกัน
ดังนั้นเวลาน้องคลอดออกมาก็จะกลายเป็นเพื่อนกันพร้อม
ดีใจด้วยกับทุกคนนะคะ
เหลือไอ้วุ้นคนเดียวเนอะเหลือไอ้วุ้นคนเดียวทั้งแก๊งเหลือไอ้วุ้น

ไม่ค่อยมีภาพหวานนะ
ก็นางไปทำพีอาร์ให้แฟนอยู่

คุณไอ้ม้ามาไหม ก็คงจะเป็นเหมียวกับ
คุณแม่ไปไหนสามแซ่บเหรอ ไม่ก็มันไม่ใช่
วันเขาไม่ให้ ค่ะคุณแม่ค่ะ โอเค ไปก่อน ค่ะวันนี้ สวัสดีค่ะ ไปแล้วกลับมาเจอกันพรุ่งนี้สวัสดี